ได้แล้วนะคะนายกคนที่สามสิบแต่อย่างไม่เป็นทางการใช่ไหม

รอขั้นตอนการโปรดกล้าวนะครับ
เดิมเนี่ยมีรายงานข่าวว่าจะเป็นช่วงค่ำวันนี้นี่แหละ

แต่ตอนนี้เลื่อนไปก่อนนะฮะ

ดูคุณเศรษฐาทวีสินก่อนนะครับทุกผู้ชมครับ
ว่าที่นายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบของประเทศไทย

วันนี้ผ่านการโหวตจากรัฐสภาเรียบร้อย

นี่นะฮะเสียงสวก็เกินล้นทะลัก

นี่นะครับทุกผู้ชมครับคุณเศรษฐาทวีสินนี่คือบรรยากาศที่ที่ทำการพักเพื่อไทย
ด้านหลังคุณภูมิธรรมเวชยชัย รองหัวหน้าพักเพื่อไทย

คุณรังสิมันโรมนี่เรียกขงเบ้งเลย

คุณเศรษฐาทวีสินนะครับวันนี้ ได้ลงมาแถลงเปิดใจเป็นครั้งแรกกับสื่อมวลชนนะครับ
หลังทราบผลโหวตของที่ประชุมรัฐสภา คุณเศรษฐาวันนี้ยังไม่ได้ให้สัมภาษณ์หรือว่าพูดอะไรมากมายนะครับ
บอกว่าต้องรอขั้นตอนการโปรดก้าวอย่างเป็นทางการก่อน
โดยบอกว่ารู้สึกเป็นเกียรติที่ได้รับเลือกให้เป็นนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบของประเทศไทย
ยืนยันว่าจะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดนะฮะ บอกว่าจะพยายามทำหน้าที่ให้ดีที่สุด
จะขอลืมความเหน็ดเหนื่อยและจะยกระดับความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนคนไทยทุกคน
พร้อมกับเปิดเผยว่าตอนนี้เริ่มมีพักร่วมรัฐบาล แสดงความยินดีเข้ามาบ้างแล้ว
แต่ไม่เปิดเผยว่าเป็นพักไหนบ้าง
นักข่าวก็พยายามถามหลายคำถามนะครับ
แต่คุณเศรษฐาบอกยังไม่ขอพูดอะไรมากมายกว่านี้ก็แล้วกัน
เนื่องจากยังมีขั้นตอนในการรอพระบรมราชองค์การโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งนายกรัฐมนตรี
คุณเศรษฐาบอกว่าขณะนี้คนในครอบครัวยังไม่ได้มีการแสดงความยินดีอะไรเข้ามากันนะครับ

พออยู่ที่พักเพื่อไทยยังไม่มีเวลาได้พูดคุยกัน
ผมนายเศรษฐาทวีสิน รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่ได้รับเลือกเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบ ของประเทศไทย
ผมอยากจะขอขอบคุณ ประชาชนคนไทยทุกคน
พรรคร่วมรัฐบาล ท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรอันทรงเกียรติ
ท่านวุฒิสมาชิกทุกท่านที่ร่วมในการโหวตในวันนี้
ผมจะพยายามทำหน้าที่ให้ดีที่สุด
ลืมความเหน็ดเหนื่อย ยกระดับความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนคนไทย ทุกคนครับ

นี่นะฮะหลังจากนั้นคุณเศรษฐาก็ได้ มาทักทายกับสื่อมวลชนนะครับ ที่มาทำข่าวอยู่ที่ที่ทำการพรรคเพื่อไทยนะครับ จัง ค่ะ
ตรงนี้คุณแพทองธารชินวัฒน์คุณอุ้งอิงนะฮะ หัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยหนึ่งในแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทย
ลงมาพอดีนะฮะยืนหันหลังให้อยู่
เมื่อเช้าก็ไปรับคุณพ่อใช่ไหม อ่า ใช่ค่ะ

นายแพทย์พรมมินเลิศสุริเดชนะครับสูตรสีเทานี่นะฮะ
ก็เลยมาทักทายสื่อมวลชนพร้อมกันนะครับ แต่ยังไม่มีการตอบคำถามอะไรเพิ่มเติมมากกว่านี้นะครับ
ท่ามกลาง เสียงตะโกนให้กำลังใจจากมวลชนจากแฟนคลับพรรคเพื่อไทย
จากมวลชนคนเสื้อแดงนี่นะฮะที่มาอยู่ที่บริเวณพื้นที่ของที่ทำการพรรคเพื่อไทยนะครับ
ค่ะ จริงๆ วันนี้เนี่ยมันมีรายงานข่าวมีกระแสข่าวออกมานะคะว่าเดี๋ยวจะมีการโปรดเกล้าแต่งตั้งนายกเลยช่วงค่ำๆ
ก็จะรอช่วงสักสองทุ่มครึ่งสามทุ่ม ใช่ค่ะทุกคนก็โอ้โหรีบแบบกลับไปเปลี่ยนชุดอะพี่อุ๋ย

หนึ่งในนั้นก็มีพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์
นี่ค่ะก็แต่งชุดขาวมารออยู่ที่ที่ทำการพักเพื่อไทยเลย
ปรากฏว่ามีพอมาถึงเสร็จปุ๊บ
ก็มีกำหนดการเลื่อนการโปรดกล้าวนายกออกไปก่อนนะคะ
วันนี้ก็เลยได้เจอได้พูดคุยกัน
บรรยากาศที่พักเพื่อไทยตอนทุ่มสิบนาทีค่ะ

หัวหน้าพักเสรีรวมไทยพร้อมกับนายวิรัติวรสสิริน
ก็มีการแต่งชุดปกติคือชุดสีขาวเนี่ยนะคะ

ผู้สื่อข่าวสอบถามกำหนดการพิธีโปรดกล้าวโปรดกระหม่อม
แต่งตั้งนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบในวันนี้

เพราะมีรายงานข่าวว่าพิธีจะเลื่อนออกไปก่อน

กำหนดการทุกอย่างยังคงเป็นไปตามเดิม

ขณะที่ประเด็นเรื่องของการแบ่งกระทรวงเนี่ย
เสรีรวมไทยก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร

ทำงานในฐานะพักร่วมรัฐบาลต่อไปค่ะ

ยี่สิบนาฬิกา ครับ ครับครับ ยี่สิบนาฬิกา ค่ะนี่ขึ้นไปเตรียมความพร้อม เป็นไงบ้างคะได้
เพราะว่าถ้าไม่จบตรงนี้นะ

เราคาดนะครับ ก็คงเลื่อนก็
คงวันนี้แหละนะครับ
คงไม่มีวันนี้ครับครับ
เนี่ยหนึ่งทุ่มสิบนาทีนะคะทุกคนก็เข้าใจกันว่า

แต่ล่าสุดอย่างที่บอกว่าก็มีรายงานข่าวเข้ามา

ถึงผู้บริหารสถานีโทรทัศน์ดิจิทัลทุกสถานีว่า
สำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรีประสานแจ้งมา
ว่าพิธีรับพระบรมราชองค์การโปรดเกล้า

เดี๋ยวจะมาแจ้งให้ทราบอีกครั้งหนึ่งนะคะ ครับ
ท่านผู้ชมครับทีนี้เราย้อนไปดูการประชุมรัฐสภาวันนี้หน่อย เพื่อโหวตนายกรัฐมนตรี